กลับมาสู่ช่วงที่สองนะคะ ตามสัญญาว่าวันนี้นะคะ พ่อบ้านล้านลาของเราเนี่ย
จะพาไปที่รีสอร์ทที่มีการตกแต่งที่ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ใช่ไปสืบทราบมาด้วยนะว่าอยู่ใกล้กับอำภาวามากเลย

พูดถึงใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากเลยมันจะวุ่นวายหรือเปล่าจะเป็นยังไง
หรือว่าจะเงียบ หรือจะวุ่นวาย เอาอย่างนี้ เอาให้พ่อบ้านแจ็คเนี่ย อืมโอ้ ฮะ
พาไปดูเลยดีกว่าในช่วงพ่อบ้านล้านลา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วจ้าพ่อบ้านลันลา
แจ็คเชิญยิ้มนั่นเองท่านผู้ชมครับ
และวันนี้ครับแจ็คก็พาท่านผู้ชมนั้นมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองฮะ
และที่นี่ก็คืออาซิตาอีโครีสอร์ทนั่นเองครับ
นี่แหละค่ะอสิตาอีโครีสอร์ท
รีสอร์ทไทยไทยสไตล์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เหมือนเราย้อนกลับไปใช้ชีวิตที่ชนบทแสนสง

อกยังรถขนาดนี้ อยากเห็นบรรยากาศห้องพักแล้วล่ะสิ พอบ้านแจ็คขาพาไปชมเลยจ้า
ท่านผู้ชมครับขึ้นมาด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เป็นเขาเรียกว่าด้านบนของบ้านพักแบบเรือนไทยนั่นเองครับ
และที่นี่ฮะสังเกตดูดีๆครับ
เป็นการตกแต่งคล้ายๆแบบสไตล์ของไทยร่วมสมัยนั่นเองท่านผู้ชมครับ
แหม่นั่งแบบนี้แล้วเหมือนตัวเองเป็นท่านเจ้าขุนท่านผู้ชมครับ

สำหรับห้องพักในบ้านเรือนไทยหลังนี้
เขาตกแต่งกันในสไตล์ร่วมสมัย
รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นท่ามกลางธรรมชาติโอบล้อม
ห้องนี้เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ยกบ้านมาเที่ยวมากๆเลยล่ะค่ะ
ด้านบนห้องพักยังชิลขนาดนี้ครับ

นั่นก็คือแบบวิลล่าดีลักซ์นั่นเองครับผม
จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
แล้วตอนนี้แจ็คก็นั่งอยู่ในห้องพักแบบวิลล่าดีลักซ์นั่นเองครับผม
สำหรับห้องวิลล่า deluxe ที่พ่อบ้านแจ็คกำลังพาชมอยู่นี้
เป็นห้องที่ใช้วัสดุธรรมชาติในการตกแต่งทั้งหมด
ทำให้เราสัมผัสกับธรรมชาติได้ทุกส่วน
ตั้งแต่บรรยากาศด้านนอกและห้องพัก

นี่ครับผมเตียงนอนครับผม
ความสบายเนี่ยไม่แพ้โรงแรมระดับห้าดาวครับผม
เพราะว่าเป็นเตียงนอนแบบขนเป็ดนะฮะ
ว่าจะเป็นเตียงนอนหรือหรือว่าหมอนเนี่ยก็เป็นขนเป็ดหมดเลย
เพราะนั้นแล้วการนอนความสะดวกสบายความนุ่มนวลเนี่ย
รับรองว่าไม่แพ้โรงแรมระดับ ห้า ดาวเลยครับผม

จะมีครองส่วนตัวท่านผู้ชมครับ

มีคลองส่วนตัวติดห้องพักทุกห้องเลยก็ว่าได้นะฮะ
เดี๋ยวจะออกไปนั่งชิวด้านนอกกันดีกว่าครับผม

และถ้าระหว่างนั่งชมนกชมไม้เกิดอาการหิวขึ้นมา
ที่นี่เขามีบริการพายเรือเสิร์ฟอาหาร
ส่งตรงถึงระเบียงเลยล่ะค่ะ

เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยมาตรงนี้เลยโอ้โห

มาแล้วมาแล้ว
นี่แหละ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ
เอาล่ะแล้ววันนี้ที่พายเรือมาเสิร์ฟ
ถึงตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรครับคุณแม่
ข้าวเหนียวมะม่วงครับท่านผู้ชม
คุณแม่ขอบคุณมากครับผมอ่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณพี่มากที่พายเรือมาก็แล้วกันนะครับผม
ขอบคุณมากครับผม

ปลูกสดกันที่นี่เลย
อากาศร้อนๆแบบนี้ทานข้าวเหนียวมะม่วงครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มีอะไรจะสุกไปกว่านี้อีกแล้ว
โอ้โห พ่อบ้านแจ็คค่ะ
ฟินเกินหน้าเกินตาแล้วนะคะ
ระวังสาวๆในสตูดิโอจะอิจฉาเอานะคะ
ชอบมากเลยมันฟินมากๆเลย

แบบพายเรือมาเสิร์ฟอาหารเช้าอย่างนี้เหรอ?

ไม่เอาจริงแค่ตื่นมาเจอธรรมชาติอะ

เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมันสบายตาสบายใจสบายปอดเนอะ

ความฟินยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม
ช่วงหน้านะคะพ่อบ้านแจ๊คจะพาไปฟินกับของอร่อย
อร่อย อ้า นี่ วิดี อะ
แต่ช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ